ตำรวจใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมงนะครับในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุบุกไปยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตในคลินิกกลางห้างที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าทำไปเพราะปมหึงหวง จอบประเด็นจากรายงานครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวผู้ตายไหมฮะเจ พี่เจถ้าเลือกได้เราอยากจะขอโทษอะไรไหมคะ
ขอโทษประชาชนนะครับ ผมก็ไม่อยากทำหรอก ระวังนะระวังนะ ระวังรถนะครับ ออนไลน์ระวังข้างหลังนะครับ เจปืนเราซื้อมาจากที่ไหนครับเจ
วินาทีนายดนุสรนุ่มเจริญหรือเจ
ผู้ต้องหาตามหมายจับร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
ที่ก่อเหตุยิงนางสาวปียานุชฉัดไทย

ห้างสรรพสินค้าย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
พร้อมขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งน้ำตา

หากย้อนเวลาได้ก็จะไม่ทำ
โดยตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องสอบสวน
ไปยังห้องคุมขังท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมาก

ถึงสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้
จนทำให้เจ้าตัวทนไม่ไหวถึงกับหลั่งน้ำตา

แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ย้อนไปวานนี้หลังนายเจก่อเหตุยิงอดีตภรรยาเสียชีวิต

ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสนพญาไทย
และชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง

และรวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับ
กระทั่งเมื่อเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจจับกลุ่มนายเจได้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
โดยมีแม่พร้อมญาติญาติเกลี้ยกล่อมตลอดทั้งคืน
จนสถานการณ์ตึงเครียดนายเจขู่จะยิงตัวตาย
ในที่สุดตำรวจบุกเข้าควบคุมตัว
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
สาเหตุเกิดจากความหึงหวงที่ผู้ตายคบหากับชายอื่น
ขาดความยั้งคิดก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานายเจทั้งหมดห้าข้อหา

พ่อแม่และญาติกำลังเตรียมสถานที่บำเพ็ญกุศลศพ

หลังไปทำงานที่กรุงเทพออกมาดูและบอกว่า
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่ยกโทษให้กับนายเจที่ยิงลูกสาวจนเสียชีวิต เนื่องจากเป็นการกระทำที่โหดร้ายกับลูกสาว อยากให้ได้รับโท

ลูกชายได้โทรมาหาบอกว่าภรรยานอกใจ
ที่สำคัญบอกเรื่องจะยิงภรรยา
ตามจนเมื่อวานลูกชายได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปหา
บอกว่ายิงเมียตายแล้ว
พ่อนายเจบอกอีกว่าไม่คิดว่าเขาจะทำ
เพราะในห้าคนพี่น้องเจเป็นคนเรียบร้อยที่สุด
ถ้าเป็นพี่น้องคนอื่นจะไม่แปลกใจเลย
และขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิงกับการกระทำของลูกชาย
และในวันพรุ่งนี้ตำรวจควบคุมตัวนายเจ
นำไปฝากขังที่สารอาญารัชดา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน